ไหม้บ้านริมน้ำค่ะ

ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาสาเหตุอยู่
ต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิง

นี่แหละค่ะควันนะคะ
นะคะก็ต้องบอกว่าโหมรุนแรงมากทีเดียวนะคะ
สำหรับ เหตุการณ์ไฟลุกไหม้บ้านริมน้ำนะคะ
นี่คือภาพเมื่อตอนสิบโมงเช้านะคะ
ตำรวจสอนอท่าข้ามเนี่ยได้รับแจ้งนะคะ

มันอยู่ใกล้กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี
แขวงท่าข้ามนะคะเขตบังขุนเทียน
เพราะฉะนั้นเขาก็ประสานดับเพลิงไปที่จุดนี้นะคะ
ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นบ้านริมน้ำเป็นหมู่บ้านนะคะ

ต้นเพลิงมีกำแพงหมู่บ้านจัดสรรปิดกั้นอยู่
ก็ต้องเข้าทีนี้พอมันมันไหม้ตรงนั้นเนี่ย
เข้ากำแพงไม่ได้ก็ต้องไปหาจุดใหม่เข้านะครับ

ปรากฏว่าทางที่จะไปเข้าเนี่ยมันก็เล็ก

ก็ต้องใช้วิธีลำเลียงอุปกรณ์นะคะเนี่ยค่ะ
เอาลงเรือแล้วก็นั่งเรือขับเข้าไปดับเพลิง
ก็เรียกว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างทุลักทุเลค่ะ
กว่าจะควบคุมเพลิงได้ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงนะคะ
ก็ปรากฏว่าบ้านถูกเพลิงไหม้เสียหายไปทั้งหมดห้าหลัง
พื้นที่ความเสียหายเนี่ยหนึ่งไร่กว่า
แต่ว่ายังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
นี่คือการดับเพลิงที่ทุลักทุเลจริงไหม้ริมน้ำ
แต่ว่าพื้นที่ไม่สะดวกในการที่จะเอารถดับเพลิงเข้าไปนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์ท่านหนึ่งชื่อว่าคุณประทีพ
บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยวิ่งมาบอกบอกไฟกำลังไหม้บ้านพี่ชาย
ตอนนั้นเขาอยู่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
บ้านทั้งห้าหลังที่ที่ถูกไฟไหม้เนี่ยเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดเลย
ตัวเองตั้งสติได้ก็เอาถังดับเพลิงไปฉีดสกัดเพลิงเอาไว้
แต่ว่ามันก็ไม่พอนะคะควบคุมไม่ไหวนะคะ

ปกติบ้านนี้จะอยู่กันสองคนนะคะหลานกับพี่ชาย
แต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านค่ะ
แล้วตรงนี้มันทั้งหมดกี่หลัง ไหม้ทั้งหมดห้าหลังเลย ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถ
สรุปได้นะคะว่าไฟไหม้เกิดจากอะไร
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องลงพื้นที่
ไปตรวจสอบบ้านต้นเพลิงอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
แต่คุณผู้ชมดูสภาพนะคะไม่เหลืออะไรเลย

ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ค่ะ